เมื่อวานนี้นะคะเรียกได้ว่าวงการขาอ่อนระทึกเลยล่ะค่ะ
ว่ามีสองสาวงามจากต่างประเทศติดโควิด สิบเก้า คุณผู้ชม

ค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะเขาใส่ชุดสีแดงนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะคะคุณชิคลอดิลี่เอ็นน่านะคะอูเดนโซ
ทั้งคู่เดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
แต่ทางกองประกวดนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะ
เพราะวันที่สาวงามเดินทางมาถึงไทยปุ๊บนะคะ
กองประกวดก็ส่งรถพยาบาลไปรับนะคะ
แล้วก็เข้าจุดคัดกรองแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้วก็รอผลการตรวจนั่นเองค่ะ
รวมกับเพื่อนนางงามจากทั่วโลกรวมทั้งสิ้น หกสิบสาม ประเทศด้วยกันค่ะ
จึงได้ส่งตัวนะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
โดยกองประกวดนะคะจะเป็นผู้ดูแลทุกเรื่องเลยค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลรวมไปถึงที่พักในระหว่างการกักตัวนั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะก็ได้ทำการฆ่าเชื้อที่โรงแรมที่พักเก็บตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราไปฟังเสียงพี่นวัดนะคะประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดกันเลยค่ะ
ถ้าในเคสของสองประเทศนี้นะครับไม่มีอะไรผิดคาดและไม่มีการเจอเชื้อซ้ำนะฮะ
ก็จะสามารถออกมาได้ประมาณสักวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นอย่างเร็วสุด
ซึ่งก็ยังทันกับการทำกิจกรรมถึงแม้จะไม่ได้ทุกกิจกรรม
แต่ก็ยังสามารถทำกิจกรรมที่เหลือได้ค่อนข้างเยอะ
และยังขึ้นเวทีในการประกวดได้นะครับ
เพื่อนนางงามก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ
ทีมงานไม่มีใครได้เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดนะครับกับทั้งสองประเทศ
ค่ะก็สบายใจไปนะคะแต่ว่าการรักษาตัวแล้วเนี่ยค่ะถ้าการันตีว่ามีหายขาดค่ะ
กวดต่อนะคะ แล้วก็วัน final คือรอบตัดสินก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ แล้วก็จะเริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะอืม ค่ะ ใช่อืม ใช่ค่ะคือตอนนี้สาวงามทุกประเทศเลยนะ คะทำการกักตัวอยู่สิบสี่ วันรวมไปถึงสาวงามตัวแทนจากประเทศไทยน้องน้ำเนี่ยก็กักตัวอยู่ที่โรงแรมเช่น เดียวกันทำตามกฎกติกาทุกอย่างนะแล้วก็ในเรื่องของแง่การประกวดอย่างที่บอกไปว่า ใช่ อืม ค่ะ
พี่นวัดเนี่ยเขามีระเบียบอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่อง ใช่
ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาเตรียมมาตรการทุกอย่างไว้สำหรับเตรียมพร้อม
เรื่องของการตอบรับนโยบายเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าอยู่แล้วนะคะก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ว่าใครจะได้เป็นมิสแกรนด์นะคะคุณผู้ชมค่ะ